ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ที่เลือกตั้งนายกและสมาชิกอบตกันเมื่อวาน
น่าจะทราบผลคะแนนกันบ้างแล้ว นะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีควันหลงนิดหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
มีทั้งพื้นที่ที่แหม่มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นไม่รู้ว่าจะกัดอ่า
จากการเลือกตั้งอบตหรือเปล่าบางที่เนี่ยคะแนนเท่ากันเขาต้องจับสลาก

ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีคนไปยิงถล่มใส่บ้าน
คือคุณวิทูลเนี่ยเขาลงสมัครนะในนามของทีมนายกอบตนาเหนือ
ในพื้นที่ตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ถ้าทีมของเขาชนะ
ผู้สมัครนายกได้เป็นนายกคุณวิทูล
จะเป็นรองนายกอบตและชนะการเลือกตั้งนะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
มีคนมายิงใส่เนี่ยฮะ
กระสุนเข้ากำแพงบ้านแถวผนังห้องนอนนะครับ

แล้วริมถนนด้านหน้ามีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่ห้าปลอกด้วยกัน
น้องชายของนายวิทูลซึ่งบ้านอยู่ติดกันบอกว่าประมาณตีหนึ่งครึ่ง

มีเสียงปืนดังขึ้นห้านัด

ส่วนตอนเช้าเนี่ยนายวิทูลมาเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้หลับสนิท
โชคดีไม่ได้นอนตรงจุดที่เศษปูนเนี่ยร่วงลงมาก็เลยไม่รู้ว่าบ้านเนี่ยถูกยิง
จนตอนเช้าน้องชายมาบอกนี่นะฮะปมการก่อเหตุ
นายวิทูลสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากความขัดแย้งเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
เพราะตัวเขาลงสมัครในนามรองนายกอบต
ซึ่งผู้สมัครนายกอบตเนี่ยที่เขาอยู่ในทีมนี้ชนะคู่แข่งในการเลือกตั้งเมื่อวาน
แต่อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะฮะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ตอนนั้นก็คือเราทราบผลแล้วว่าเราชนะเลือกตั้ง ชนะเยอะไหมพี่ ใช่ครับใช่ ชนะเยอะห้าร้อยกว่าเสียง แล้วพี่คิดว่าการก่อเหตุเนี้ยมันเป็นการ
ขู่หรือว่าเป็นการ อืม ผมผมไม่กล้ากล้าคิดนะครับ เพราะเพราะอะไรยังยังไม่มีอะไรชัดเจนเนี่ย สรุปไม่ได้ คือสาเหตุเราก็ยังไม่สรุป ที่มีปัญหาอะไรกับ

เรื่องการเมืองก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ
อาจจะใช่ แต่ว่าไม่กล้าการันตีไปตรงนั้น
ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณวิทูลเองบอกว่าก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ

ที่พิศนุโลกเนี่ยวันนี้ที่วังน้ำคูนะครับ
เมื่อวานนี้ที่มีการเลือกตั้งนายกอบตวังน้ำคูที่พิศนุโลก
ปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองที่ลงชิงตำแหน่งนายกอบตคะแนนเท่ากันฮะ ค่ะ
ได้คะแนน หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คะแนนเท่ากัน
นี่นะฮะเมื่อวานนี้นับคะแนนเสร็จเนี่ย
จ่าสิบเอกพินิษฐ์อาจคิดการหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองคือนายวิเศษยาคล้ายได้คะแนนเท่ากันเลย
นี่จะทำยังไงดีล่ะทีนี้พอคะแนนเท่ากันเป๊ะแบบนี้นะคะ
นี่คือกรกตบอกวางระเบียบไว้แล้วจับสลากฮะ

จับสลากจริงๆครับทุกผู้ชมครับวันนี้ฮะก็เลยนัดมาจับสลากกันทางผอเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ย บอกว่าใช้วิธีจับสลากสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกเขียนชื่อผู้สมัครที่ได้คะแนนเท่ากันแล้วจับขึ้นมาครั้งละใบ
ชื่อผู้สมัครที่ถูกจับขึ้นมาชื่อแรกถือว่ามีสิทธิ์จับสลากก่อน ครั้งที่สองเนี่ยจะมีสลากสองใบ จะเขียนว่าได้รับเลือกตั้งกับไม่ได้รับเลือกตั้ง
นี่ฮะจ่าสิบเอกพินิษฐ์หมายเลขหนึ่ง
ก็เลยได้เป็นนายกอบตวังน้ำคูที่พิศนุโลกนะครับ
แต่ก็จับไม้จับมือกันแสดงความยินดีให้แก่กันอย่างนี้นะคะ

การเลือกตั้งเนี่ยก็มีแพ้มีชนะก็ว่ากันไป
ที่เหลือก็ร่วมไม้ร่วมมือทำงานให้กับชุมชนกันต่อไป

สำหรับคะแนนที่เท่ากันเป๊ะแบบนี้

นะคะซึ่งการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นในครั้งนี้

ทั้งเรื่องของความสำคัญของทุกเสียงใช่ไหมคะ

ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่อนข้างเยอะแล้วบรรยากาศคึกคัก

ก็เลยมีข่าวควันหลงออกมาหลายข่าวอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าข่าวนี้จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่คืนก่อนเลือกตั้งนะคะ

กรณีที่มีกลุ่มผู้ชาย
ที่เขาพยายามจะไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านขายของแบบนี้

ทางเจ้าของร้านอายุเยอะแล้วนะคะ

ก็ชี้ป้ายว่าตามกฎหมายเลือกตั้งเขาไม่ให้ขายไม่ให้ดื่ม

แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วยผู้ใหญ่บ้านก็ไปห้าม

โดนแบบนี้เลยใช่เสื้อหลุดร่วงลงไปกองเลยนะคะครับ
แล้วคือเจ้าของร้านเขาก็เหมือนพยายามจะดึงประตูร้านปิด
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านนี้เขาติดป้ายไว้แบบนี้ภาพซ้ายมือ
คือไม่ขายเหล้าเบียร์สุราก็คือคืนก่อนเลือกตั้ง
ก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปอะนะคะ นี่ค่ะ
แต่มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ผู้ใหญ่บ้านโดนรุมเลย
แล้วก็บาดเจ็บนะคะเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้เราก็ตามเรื่องนี้ให้นะคะคือผู้ใหญ่บ้านที่โดนทำร้าย
ชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านพานุมาตรมีใหม่ผู้ใหญ่บ้านหนองเสือค่ะที่ชัยนาธค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านชื่อว่าป้าเพียรอายุแปดสิบแล้วนะคะ
เพียนเองก็โดนลูกหลงนะก็ร่วงลงไปอยู่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าก็พยายามจะบอกกลุ่มผู้ชายกลุ่มนั้นดีแล้ว
ป้ายให้ดูแล้วว่าไม่ขายผู้ใหญ่บ้านไปเตือนแต่กลายเป็นไม่พอใจ

ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็แจ้งความสพตาคลี
แล้วมันก็มีลักษณะข้อความที่โพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์
เหมือนกับท้าทายผู้ใหญ่บ้านด้วย
แต่ทีนี้เรามาดูอาการล่าสุดอันนี้ที่โพสต์ท้าทาย
ก็คือบอกว่าสวัสดีครับผู้ใหญ่หมู่ยี่สิบสามรีบมานะครับ
รออยู่ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงแบบนี้
ตอนนี้ผู้ใหญ่ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยผู้ใหญ่พานุมาตร
อยู่โรงพยาบาลตาคลีก็พูดจาตอบโต้ได้บ้าง

ใช่ค่ะตอนนี้พูดได้บ้างแต่ยังลุกไม่ได้
เพราะว่าปวดกระดูกสันหลังโอ้โหสำคัญเลยนะ
ผู้ใหญ่อายุเยอะแล้วแล้วดูดิคุณเขียนมาสอนเห็นไหม
ใช่คือล่วงลงไปเลยแล้วก็โดนแบบ เนี่ยโอ้โหเนี่ย
โดนกระทืบโดนต่อยโดนทุบเสื้อหลุดอย่างนี้เลยอะค่ะ
ดูสิ อืมอ่าเดี๋ยวเรามีเสียงผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ที่บอกว่าพอจะพูดจาตอบโต้ได้บ้างอะค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ตอนนี้ ปวดศีรษะมาก
ปวดแผลที่เบ้าตาและดั้งจมูก ปวดกระดูกสันหลัง และแขนขา นะครับ ก็กำลังรอแพทย์ มาตรวจ
วิเคราะห์ว่าจะส่งตัวไป จัดกระดูกโพรงจมูก
ทำการผ่าตัดที่สวรรค์ประชารักษ์

ขออภัยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านค้า

ริมถนนตาคลีหัวหวายอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
พร้อมด้วยผู้กำกับสพตาคลี
ก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าของร้านอย่างที่บอกว่าก็อายุแปดสิบแล้วอะนะคะ
มีรอยฟกช้ำที่เอวด้านขวาเป็นแนวยาวเลยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ก็ไปสอบถามร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้ๆ
ของร้านก็บอกว่าไม่ได้ขายเหล้าเบียร์นะ
ลูกค้าที่มานั่งกินข้าวก็
เขาก็รู้ว่ากฎหมายเลือกตั้งเนี่ยมันห้ามอยู่แล้วไงคะ

เขาก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุไปเจอกับตำรวจแล้ว
ทีนี้ค่ะเพื่อนก็เลยไปให้กำลังใจทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ
มีเพื่อนไปให้กำลังใจด้วยเขาก็ยอมรับว่าทำร้ายผู้ใหญ่บ้านจริงจริง
เขาอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านผู้จาไม่สุภาพคือใช้คำไม่สุภาพในการไปห้ามพวกเขา
แล้วทำท่าคล้ายจะชักปืนออกมาจากเอวก็เลยกรูกันเข้าไปทำร้าย
ทางฝั่งกลุ่มที่ก่อเหตุเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าอยากเห็นคลิปแบบเต็มได้ไหมล่ะ
เพราะว่าคลิปที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เรานำมาเสนอข่าวกันเนี่ย
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขาบอกว่ามันเห็นแค่บางส่วน มันไม่ได้เห็นตั้งแต่ต้น ครับ
เขาเลยบอกว่าอยากจะเปิดคลิปแบบเต็มจะได้รู้สาเหตุที่แท้จริง
ดูกล้องให้เต็มๆครับตั้งแต่เริ่ม ว่าตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปหาเรื่องผม หาเรื่องผมก่อน
ไปเอะอะโวยวายว่าพวกผมเสียงดังเรื่องอะไรทั้งที่ว่าผมไม่ได้เสียงดัง แล้วเขาก็เดินไป เรารู้ไหมครับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่รู้ครับเขาแต่งตัวไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับก็คือเป็นแค่ใส่ชุดบอลธรรมดาปกติ
แล้วเขาก็ไม่ได้ประกาศตัวว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่แรก คำพูดอะไรที่ทำให้เราแบบของ
พวกเราของขึ้น ที่แรกก็ไม่ได้ของขึ้นนะครับ ก็คือปกติขอโทษเขาไปว่าขอโทษแฟนผมขอโทษเขาไป ก็พอดีผมประมาณว่าเบียร์หมดผมก็จะเดินไปร้านค้า ก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่กลุ่มงานอำนวยความยุติธรรม
นิติกรจากกระทรวงยุติธรรมจังหวัดนครสวรรค์ก็มาร่วมรับฟังด้วย
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอฟังความจากทั้งสองฝ่ายก่อน
แต่เขาก็พูดปิดท้ายเอาไว้ว่าผู้ใหญ่บ้านถึงแม้จะพูดจา
ใช้คำไม่สุภาพแต่ผู้ใหญ่บ้านก็คือเป็นลักษณะของการเตือนการปราม
ให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายครับแต่คู่กรณีไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้าน
ต่อให้ใช้คำแรงหน่อยก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา
นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคะแล้วก็ทำร้ายผู้ใหญ่บ้านที่อายุเยอะแล้ว
อย่างรุนแรงจนอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างหนักแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อนะคะ
แล้วบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน คือต่อให้ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน อืม
ก็ไปทำเขาอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะเป็นใครไปเตือนก็ควรจะต้องฟังเขา
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายไงคะ คุณผู้ชม ครับ